ส่วนฟุตซอลก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเล่นในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
ซึ่งก็เจอกับคู่แข่งร่วมสายในรอบแรกก็คือมาเลเซียซึ่งชัดเจนแล้วนะครับว่ายุคนี้มาเลเซียน่ากลัวแล้วนะครับ
โอ้ซีเกมเขาก็ชิงกับเรานะครับแล้วเขาก็เกือบที่จะทำเราเหนื่อยหนักเหมือนกันนะครับในนัดชิงชนะเลิศ
ซึ่งโปรแกรมนะครับการแข่งขันเนี่ยทางปูปิสก็บอกว่าการฝึกซ้อมเน้นนะครับการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็
เรื่องน่าเป็นห่วงก็คือวรุษหวังสมแอลนะครับปวดท้องขึ้นมาก็มีแผลเก่าที่เป็นหนองช่องท้องเจ้าตัวฝืนเล่นมาตั้งแต่แมตช์ที่สองอีกหนึ่งคน
ก็คือวิทยาศักดิ์ศรีชัยนะครับเป็นหนึ่งคนที่มีฝีขึ้นที่แขน
ก็ให้เจ้าที่ทีมพาไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้ว
ซึ่งมรุษลุ้นว่าจะเล่นได้หรือเปล่าแต่วีรศักดิ์น่าจะลงสนามได้
ส่วนเป้าหมายกับการเจอกับมาเลเซียนะคะก็บอกว่าต้องแชมป์อย่างเดียวต้องเท่านั้น
คือต้องชนะให้ได้ส่วนเกมการแข่งขันไม่น่าจะเหมือนเกมที่พบกันในรอบแรก
เพราะว่ามาเลเซียก็พัฒนาฟอร์มขึ้นมาตัวเองเหมือนกันนะคะ
เห็นได้จากเกมล่าสุดก็คือเกมรอบรองชนะเลิศเมื่อวานนี้ที่ชนะเวียดนามเจ้าภาพ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นให้ได้ตามมาตรฐานตามแท็กติกที่เตรียมเอาไว้
แล้วก็หวังจะคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่สิบสามให้ได้
ซึ่งเจษฎาซูเดชนะคะก็บอกค่ะว่าศักยภาพแล้วก็ระบบของทีมไทย
น่าจะเอาชนะความสามารถเฉพาะตัวของมาเลเซียแล้วก็นำแชมป์กลับมาฝากแฟนๆ
ได้ นะครับมีระบบที่ที่ดีขึ้นแล้วก็ ด้วยความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับเขาค่อนข้างทำได้ดีแมตช์รอบรองที่เขาเจอเวียดนาม
ก็ต้องระวังเรื่องนี้ให้มากๆ อินดิวิดวลครับ
เรื่องความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็เรื่องความเร็วของเขา
แต่ศักยภาพของเราก็ใช้ระบบเข้าไปช่วย
ทำให้ รอบแรกที่เราเจอเขาทำให้เราชนะ
ชิงนะครับวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ
เวลาหนึ่งทุ่มนะครับไทยเจอกับมาเลเซีย
แล้วก็ชิงดับสามเวียดนามเจ้าภาพพบกับทางเมียนมาหรือพม่านะครับ
แข่งขันเวลาสี่โมงเย็นแข่งขันก่อนเรานะครับ